ขอชวนทุกคนนะคะมาร่วมให้กำลังใจ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เพื่อร่วมการแข่งขันวอลเล็บบอลระดับเอเชีย

ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เข้มข้นตรงใจแน่นอน